กำลังงงว่าตำรวจจับพระ
เออเรื่องอะไรอะเรื่องอะไรอะ
นี่คือตอนแรกกำลังจะบอกว่ามันมีเหตุการณ์
ที่เป็นเหตุการณ์มีคนไปชิงรถชาวบ้าน
แล้วก็ขับหนียี่สิบกว่ากิโล แล้วสุดท้ายไปไล่ล่าได้ เออ
คนที่ลงมาจากรถห่มเหลือง

ลงรถก่อนลงรถก่อนลงรถก่อน ลงรถก่อนลงรถก่อน

นิมนต์ก่อนนิมนต์ก่อนใช่แล้วให้ลงมาจากรถคันสีม่วงคันนี้เนี่ยนะคะห่มเหลืองมาเลย
ผมว่านะพี่ ตำรวจคนนี้คนที่เคาะเคาะ แล้วจะ เปิดประตูอะ คุณผู้ชมเออ เออ เออเออ
ตอนแรกก็มือมือมือจับประทับอยู่ที่ปืน

แล้วแล้วหลังจากนั้น ต้องอย่างนี้เลยมั้ย คุณผู้ชมเหตุการณ์ น่าจะอุ้ยแล้วก็ต้อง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
ที่บ้านม่อนหินเหล็กไฟที่แม่สอดที่ตากเนี่ยนะคะ
แล้วก็รู้ชื่อพระคือพระบอย
อายุสามสิบสี่ปีเป็นชาวอุบลค่ะ
แล้วก็พระบอยมาบวชจำพรรษาอยู่ที่วัดป่า
บนเขาแม่สอดบวชมาสี่พันศา

แล้วก็เพิ่งย้ายมาขอจำอยู่ที่สำนักสงฆ์บ่อลูกรังเนี่ย

คือเขาบอกว่า ตอนแรกเนี่ยนะ
ตอนแรกเนี่ยทางเจ้าของรถผู้เสียหายเนี่ยนะคะ
เขาเอ่อกับพระลูกวัดเนี่ยพอรู้ปั๊บเนี่ยนะ
ขับไล่เลยขับไล่แล้วตามไม่ทัน
เพราะว่าพระบอยขับเร็วมากเร็วมาก
อีกอย่างหนึ่งพระบอยมีความชำนาญเหมือนกับเป็นนักแข่ง
แต่ว่าตอนแรกไม่ใช่คันนี้
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยไม่เป็นไรคุณผู้ชมไม่มีภาพให้ดูไม่เป็นไร
แต่คือจะบอกว่าพอหลังจากที่ขโมยมาแล้วขับหนีมาแล้ว
หลังจากนั้นเอากระบะนั้นไปจอดหน้าเต็นต์ขายรถมือสอง
แล้ววิ่งไปขโมยคันนี้สีม่วงคันนี้คุณใดสีม่วงมา
ตอนนั้นเจ้าของเขาจอดติดเครื่องเอาไว้
สตาร์ทเอาไว้พอดีทีนี้ก็ขับมุ่งหน้าเข้ามา
เขตเทศบาลนครแม่สอดขับมาแบบอย่างเร็วอะค่ะ
ตำรวจตามสกัดจับนะเพราะว่าตอนเย็นแล้วอะ
ประมาณสี่โมงใช่ไหมเลิกเรียนด้วยเลิกงานด้วย
คนก็พลุกพลาดกลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะพระบอยอะ
ขับไปเฉียวไปชนอะไรหรือเปล่าแต่พระบอยก็
ก็ขับรถแบบมีชั้นเชิงอะนะหักหลบได้หมดค่ะ
ตำรวจก็ไม่กล้าเข้าจับกลุ่มตอนนั้นน่ะคือยังยังจับไม่ได้ค่ะ
ต้องรอดูท่าทีก่อนพอมาถึงไฟแดงตรงสามแยก
โรงพยาบาลแม่สอดป๊าบ พุ่งไปชนท้ายกระบะตำรวจค่ะ
พระบอยขับรถพุ่งไปชนเลยหลังจากนั้นตำรวจก็
จับกลุ่มได้สำเร็จนะคะ คือเขาไปพุ่งชนท้ายรถกระบะคันหนึ่ง ครับ
ตำรวจก็เลยไปจับกลุ่ม ค้นดูถุงย่ามมีอะไรบ้างอะ
เงินสดหลายพันเลยมีมีดพกสั้นอีกเล่มหนึ่ง เดี๋ยวนะพระพกมีดพกสั้นเหรอ?
ใช่ เออ เนี่ย แล้วก็มีเอกสารการบวชพระสอบสวนเบื้องต้น
พระบอยให้การแบบวกวน เหมือนกับผิดปกติแล้วก็ยอมรับแหละ
ขโมยรถมาจริงก็เลยส่งตัวไปตรวจหาสารเสพติด
แล้วก็นำตัวไปลาศึกเข้าสู่ขบวนการตามกฎหมายต่อไป
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมรถสองคันที่เราขึ้นกราฟิกให้ดู เมื่อกี้ พอ

ไปเอากระบะก่อนแล้วเสร็จแล้วก็มาเอารถคันสีม่วงนี้ต่อนะคะ